เอาล่ะไปดูข่าวนี้วิจารณ์ยับ
ตำรวจประทะคารมท้าต่อยชาวบ้าน
เออเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงที่นครสวรรค์
ตำรวจนครสวรรค์ไม่พอใจผู้ชายสองคนนี้
คือเขาตั้งใจจะเลี้ยวเข้าโรงแรมนะฮะ
แต่มันก็มีด่านอยู่ใกล้ ตำรวจก็ประมาณว่า ค่ะ

หนีด่านป่ะเนี่ยหนีด่านหรือเปล่าท้าต่อยประชาชนครับ
เลี้ยวอะ เรื่องของมึงดิ เออ นี่ อ้าว มึงลองต่อยกูสิ เอาดิ ไม่ไม่มีอะไรครับน้องเดี๋ยว เนี่ยผมอัดไว้อยู่อะดิ เอ้ามึงเจอกูได้เดี๋ยว

โวยวายใส่ด่ากูก่อนเลยอะด่าว่าอะไรด่าว่าอะไรก่อน

ตอนไม่อัดคลิปทำไมไม่พูดอะ อัดครับอัดอัดตลอด ผมจะมานอนโรงแรม

คิดเห็นเป็นอย่างไรนะฮะได้
ฟังพฤติกรรมฟังการเจรจานะครับ
คือมีการยียวนกันไหม

และการใช้คำพูดของผู้ชายเสื้อแดงเป็นยังไง อ่า

ไม่ถูกแล้วล่ะนะครับเพราะท่านเป็นเจ้าหน้าที่

เห็นรถของผู้ชายสองคนขับมา

ตำรวจก็คิดว่าหนีด่านเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม

ขับเข้าด่านหน่อยจะได้ค้นสิ่งผิดกฎหมาย

ไม่ยอมขับเข้าไปที่ด่านฮะแล้วก็ยืนยันว่าขับรถมาจากจังหวัดกำแพงเพชร
โอ้โหเหนื่อยอยากจะพักผ่อนแล้วไม่มีเจตนาจะหลบหนีด่านอะไร
แล้วยินดีให้ตรวจค้นรถด้วยแต่ไม่ไปขับไปที่ด่านนะ
จากนั้นก็เถียงกันกับตำรวจครับตำรวจก็มีการพูด
ขึ้นมึงกู ขึ้นมึงกูไปจนถึงการจะท้า อืม
ถอดเครื่องแบบมาต่อยกันแล้ว สุดท้ายตำรวจอีกนายต้องเข้ามาห้ามและไกล่เกลี่ย
แล้วก็ปรับความเข้าใจกันก็ค้นในรถก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายด้วย
คลิปนี้ทำให้ชาวบ้านไม่สบายใจครับไม่สบายใจในพฤติกรรมของตำรวจที่ท้าต่อยกับประชาชนในคลิปนะครับ
เวลาต่อมานะฮะ ตำรวจในคลิปก็คือสิบตำรวจเอกอัธวิทย์เจริญคงก็ออกมาขอโทษแล้วยอมรับว่าใช้อารมณ์เกินเหตุนะครับ
จะระวังไม่ให้มีพฤติกรรมหรือว่าเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ขณะที่พันธบทเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์ท่านผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ นะครับท่านในฐานะผู้บังคับบัญชา
ขอโทษต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วจะกำชับจะกำชับให้ตำรวจทบทวนวิธีการปฏิบัติเรื่องการตรวจค้นและให้มีมารยาทที่ดีขึ้นครับ